มีนายกอบตอ่าวใหญ่ที่จังหวัดตราด
ออกมาแฉแล้วก็ออกมาร้องเรียนพฤติกรรมของผู้ชายหกคน
ที่เขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติด
ควบคุมตัวลูกชายของเขาค่ะ
แล้วก็ตรวจค้นหาสารเสพติดตรวจค้นหายาเสพติด
แต่มันไม่มีไม่เจอยาเสพติด
แต่กลับซ้อมซ้อมให้ลูกชายรับสารภาพ
เนี่ยค่ะ ก็เลยออกมาร้อง เรียนในเรื่องนี้นะคะ หยุด ใจเย็น
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ชายทั้งหกคน
ที่อ้างตัวเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติด
แล้วซ้อมลูกชายเขาเนี่ยมาขอโทษ

ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ ถ่ายไว้
คนที่ออกมาร้องเรียนพฤติกรรมของผู้ชายกลุ่มนี้นะคะ
คือนายรางวัลขันแข็งนายกอบตอ่าวใหญ่จังหวัดตราด
บอกว่ามีผู้ชายหกคนนะคะตามคลิปนี้
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจชุดปรับรามยาเสพติด
บุกเข้ามาจับกลุ่มนายสิริขันแข็งลูกชายของนายรางวัล
ขณะที่นายสิริไปหาน้องชายที่บ้าน
ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
แล้วผู้ชายที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบทั้งหกคนเนี่ยนะคะ
พอมาเจอนายสิริเนี่ยล็อกตัวขอตรวจค้นหายาเสพติด
ล็อกคอใส่กุญแจมือไพ่หลังเหยียบคอ
ใช้ปืนเจาะหัวทั้งทั้งที่ไม่เจอยาเสพติดอะ

แล้วก็นำตัวนายสิริไปค้นต่อที่บ้าน
ซึ่งก็เป็นบ้านของนายรางวัลนายกอบตค่ะ
แล้วก็เข้าไปค้นถึงในห้องนอนทั้งทั้งที่ไม่มีหมายค้น
ขณะตรวจค้นก็ทำร้ายร่างกายนายสิริไปด้วย
แล้วนายสิริก็บอกว่าโอ้โหตำรวจคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจทั้งหกคนเนี่ยนะครับ
เอาถุงดำคลุมหัว แล้วก็ตบหน้า เตะเข้าที่ชายโครง อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วตรวจยังไงค้นยังไงก็ไม่เจอยาเสพติดอะ
พอไม่เจอปุ๊บนะคะนำตัวนายสิริขึ้นรถกระบะ
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปกองสืบจังหวัดตราด
ตอนนั่งรถกระบะไปชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ตบหน้ายังทำร้ายร่างกายนายสิริไปตลอดทาง
แล้วก็พยายามจะให้บอกที่ซุกซ่อนยาเสพติด
นายสิริก็ยืนยันว่าไม่ได้เสพยาไปตรวจปัสสาวะสิ
ไม่มียาเสพติดจริงแต่ผู้ชายเหล่านี้ก็ไม่ยอม
ซ้อมจนกว่าจะให้นายสิริรับสารภาพ
แล้วมีผู้ชายคนนึงเอาโทรศัพท์และกระเป๋าเงินของนายสิริไป
หยิบเงินออกไปด้วยนะคะ ห้าพันห้าร้อยบาท
แล้วก็ปล่อยตัวนายสิริคืนเงินมาให้ห้าร้อยอะ
แล้วก็บอกว่าเอาไปกินข้าวกับเมียนะ
ส่วนห้าพันไม่คืนเดี๋ยวเอาไปกินเบียร์
ถ้าจะเอาคืนก็เดี๋ยวจะยัดยาแล้วจะเอาไปติดคุก
ทีนี้ค่ะทางนายรางวัลนายกอบตอ่าวใหญ่
คนที่เป็นพ่อนะคะบอกว่าทำเกินกว่าเหตุ
ถ้าลูกชายผิดจริงไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริง
ก็จับไปติดคุกสิดำเนินคดีสิ
ไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้ไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ส่งหนังสือไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราด
ส่งไปที่สารยุติธรรมส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็บอกเลยว่าหลังเกิดเรื่องมีตำรวจในพื้นที่
โทรศัพท์มาเจรจาด้วยนะ ขอให้ว่าไม่เอาเรื่องได้ไหม
กับผู้ชายกลุ่มนี้ที่ไปทำร้ายลูกชาย
ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไม่เอาเรื่องแต่อยากจะให้ชุดจับกลุ่มทั้งหมดมาขอโทษ
แต่ไปไม่ครบแล้วก็เหมือนกับไม่ยอมรับสิ่งที่ทำลงไป
ก็เลยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอยากจะให้ผู้ชายทั้งหกคนนี้
บุกเข้าไปจับกลุ่มลูกของเขาแบบไม่เหมาะเนี่ยออกจากราชการเลย
เพื่อไม่ให้ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นอีกค่ะ
ทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนียว ทารุณใช่ไหมฮะ คนใส่กุญแจมือแล้วก็เตะมั่งตบมั่ง
ตามเหลืองเนี่ย ไอ้ตอนฉากสุดท้ายตอนที่กองกลับเนี่ย
ยังมีถุงสวมอีก ยังโดนเตะโดน ตบไปตามเรื่อง
ทำตามใจฉันอะครับอันนี้ใครก็ต้องโกรธเนี่ย
เขาก็พยายามมาเคลียร์แต่ผมก็บอกนะ
เพราะฉะนั้นมาต้องมาให้ครบครบคน
เราต้องรับผิดตามนี้ตามนี้ผมจะถามทีละคน
ว่าผิดตามนี้ตามนี้น่ะจริงไหม
ถ้าจริงไหมรับผิดทุกคนครับ
ผมก็พร้อมที่จะให้อภัยครับ
ผมก็เป็นคนใจดีพอควร
แต่มาไหมครับผม
มาก็มาไม่ครบเรารับไม่หมด
ไม่รับสารภาพเริ่มเอาเงินเอาทองอะไรเขาไม่รับ
เรื่องซ้อมทำร้ายร่างกาย
เรื่องซ้อมก็มีรับตบนิดหน่อยแต่รับไม่หมด
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับ
นายสิริหรือเป้อายุยี่สิบสองที่เป็นผู้เสียหาย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

เขาไปบ้านเพื่อนรุ่นน้องที่เหมือนกับเป็นน้องชายกันเนี่ยแหละค่ะ
ไปสักลายตอนที่อยู่ในบ้านมีตำรวจนอกเครื่องแบบ
นายถือปืนเข้าไปด้วยนะคะ
เข้าไปหาเขากับเพื่อนเขาอยู่กันสี่คน
แล้วก็บอกว่าให้หมอบกับพื้นแล้วก็ถามหายาเสพติด
ตัวนายสิริกับเพื่อนก็ยืนยันว่าไม่มี
แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อ ก็พยายามบังคับให้บอกที่ซ่อนยาเสพติด
แล้วก็เริ่มทำร้ายอะค่ะตบหัวหนึ่งทีแล้วก็ค้นห้องที่บ้านเพื่อนเนี่ย
ก็บอกว่าจริงแล้วก็ไปเจออุปกรณ์การเสพและเจอยาเสพติด
แต่เป็นของเพื่อนไม่ได้เป็นของตัวเขาเอง
ตำรวจก็พาตัวนายสิริขึ้นรถไป
เพื่อไปค้นหายาเสพติดในห้องก็คือในบ้านของนายสิรินะคะ
ก็ยังไม่เจอแล้วก็ตบหัวอีกเนี่ยค่ะอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ
นายสิริก็ยืนยันว่าไม่มียาเสพติดก็พาขึ้นรถระหว่างขึ้นรถ
ก็ทำร้ายร่างกายไปเรื่อยอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟัง
แต่ว่าทีนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะไหนยังไง
จากข้อมูลของนายสิริผู้เสียหายที่เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
พอไปถึงในห้องสอบสวนนายสิริบอกว่า
มีตำรวจคนแรกมาเตะที่ชายโครงซ้ายหนึ่งครั้ง
จากนั้นตำรวจอีกคนมาทุบที่ไทยทอยอีกหนึ่งครั้ง
ตำรวจอีกคนเอาถุงดำมาคลุมหัว
แล้วต่อด้วยการรุมทำร้ายร่างกายทั้งทุบทั้งตีทั้งเตะ
และเอาปืนมาจ่อหัวด้วยนะคะ บังคับให้รับสารภาพว่าซ่อน
ยาเสพติดเอาไว้ที่ไหน ทีนี้ค่ะนายสิริก็บอกอีกว่าก็
ให้ตำรวจตรวจหาสารเสพติดนะก็ไม่ยอมตรวจก็เอาเพื่อนของ
นายสิริไปสอบ เพื่อนรับสารภาพ ตำรวจก็เลยปล่อยตัวนายสิริแล้ว
เรียกให้ไปเซ็นเอกสารแล้วก็ถามหากระเป๋าเงินว่ามีเงินเท่า
ไหร่นายสิริก็บอกไปว่ามี ห้าพันห้าร้อย บาทตำรวจเอาไปแล้วคืนให้ห้า
อย่างที่บอกอะค่ะเหตุการณ์มันก็เลยจบลงแบบนี้ เรื่อง อืม
ที่เกิดขึ้นนายสิริบอกว่าเหมือนกับถูกกลั่นแกล้ง เพราะมี
ผู้หญิงคนนึงที่เคยเป็นแฟนกับเขามาก่อนแต่ว่าเลิกกัน
ไปแล้วนะคะรู้จักกับตำรวจชุดที่เข้าไปจับกลุ่มด้วย ครับ
แบบนั้นจะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงมากกว่าครับ ยังไงลองลองเล่าให้พี่ฟังแบบเขาก็รู้จัก
ตำรวจชุดนี้มาก่อนครับคนที่เป็นแฟนเก่าผมเนี่ยครับผม
เขาก็แบบจะกุ๊กกิ๊กอะไรกันอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ
อาจจะแอบแอบผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมว่าจะเป็นปัญหาว่าผู้
นี่แหละครับผมว่ามันก็ไม่สมควรครับเพราะอีกอย่าง
ค้นตัวผมแล้วเด็กรับสารภาพหมดแล้วตรงนู้นแล้วทีเนี้ยผม
ไม่มียาไม่มีเยี่ยมอะไรสักอย่างไม่สมควรที่ว่าจะ
พาตัวผมมาแบบเหมือนกักขังนวงเหนียวพี่
กุญแจมือผมอะหลักฐานไม่มีครับคนที่เอาตังค์ผมไป
บอกกับผมว่าบอกกับพ่อผมว่าเขาไม่ได้เอาตังค์ไปแต่
คนที่อยู่ในชุดนั้นที่มาจับผมอยู่ดีบอก
ว่าเดี๋ยวพี่จะคืนตังค์ให้ห้าพันอะ เขาพูดแบบเนี้ย
มันหมายความว่าไงครับเขาว่าพวกเขาไม่เอาตังค์ไปแต่
อยู่ดีเขาจะอีกคนนึงจะเอาตังค์มาคืนถ้ามัน
เอาไปจะตามมาคืนผมทำไมครับ ก็นอกจากทางคลิปที่ ผู้
เสียหายกับทางพ่อของเขาได้มีเป็นหลักฐานเพื่อร้องขอ
ความเป็นธรรมแล้วเนี่ยเขาบอกเขาก็มีหน้าของตำรวจครบ
ทุกคนแต่ขอปิดบังไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง
รอฟังคำชี้แจงของเขาว่ามันเท็จจริงอะไรยังไงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับที่ลงพื้นที่ไปคุณกิติศักดิ์วิราชัย
เจริญศุกร์ก็เลยไปสอบถามจากเจ้าของบ้านบ้างเจ้าของบ้าน
ที่เกิดเหตุเลยนะฮะชื่อว่านายบัลลังยุเจริญเป็นเจ้าของ
บ้านที่ตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มตัว ผู้เสียหายนะครับโดย
บอกว่าวันเกิดเหตุ ในเป้ หรือว่านายสิริ
ได้ ให้ลูกชายของเขาไปรับมาที่บ้านบอกว่ารถเสีย
พอมาถึงในเป้ก็บอกว่ามาสักลายแล้วก็เข้าไปในบ้าน
ผ่านไปสักห้านาทีตำรวจก็มาแล้วบอกว่าตามในเป้มาจาก
ที่อื่นค่ะอ่าบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหรอกไม่ใช่
หมายตรวจค้นยาเสพติดแต่ตามในเป้มาแต่ก็เข้าไปใน
บ้านแล้วไปค้นหายาเสพติด แล้วก็พาตัวในเป้รวมทั้งลูก
ของเขาด้วยลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ย ไปที่บ้านของในเป้ เพื่อ
หายาเสพติดต่อ ก่อนที่จะนำทั้งหมดไปสอบสวนขยายผล
ซึ่งนายบัลลังที่เป็นเจ้าของบ้านนะเขาก็ตามไปแต่

เขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นว่ามีตำรวจทำร้ายร่างกายในเป้ อืม ลูกเราออกมาได้เล่าอะไรฟังบ้างไหมคุณพี่แล้วหรือว่าเราได้สอบถามเค้นบ้างไหมครับผม ถาม
ก็ว่ามีการซ้อมก็เขาบอกว่าเขาไม่โดนอะ สีหน้าตอนที่เขาบอก
ก็เหมือนเดิมก็ผมไปรับด้วยมือเองก็ไม่เห็นมีรอยฟกช้ำ
ได้ ลูกเขาให้ตรวจ แล้วทำไมตอนแรกเรารู้สึกทางนู้นเขาบอกอ้างว่าทางลูกของพี่รับสารภาพว่าเสพมาด้วย โอ้ยนั่นมันกลยุทธ์ของตำรวจเขาไงที่เขาหลอกมันว่าเอ้ยกูได้ยาแล้วอะไรเงี้ยนะ มึงรับมาเถอะอะไรเงี้ย
เลิกรากันไปแล้วก็ถูกตั้งข้อสังเกต
ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะว่ามีหนึ่งในตำรวจชุดที่เข้าไปจับกลุ่มเนี่ย
รู้จักกับเธอด้วยนะคะนักข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
เธอก็บอกว่าไม่รู้จริงว่าตำรวจไปค้นนายสิริทำไม
เขาก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตัวเขาอยู่กินกับนายสิริปีครึ่ง
ก็ไม่เคยเห็นว่านายสิริมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แค่ชอบกินเหล้าเมาแล้วอารมณ์ร้อนทำร้ายเธอเธอก็เลยเลิก
ส่วนที่ครอบครัวของนายสิริบอกว่าเอ๊ะเรื่องที่เกิดขึ้น
มีสาเหตุมาจากตัวเธอหรือเปล่าเหมือนกับเลิกกันไป
แล้วไปบอกตำรวจให้มาจับหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนกับเธอรู้จักกับหนึ่งในตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่ม
อดีตแฟนของนายสิริยืนยันว่าไม่รู้จัก
แต่ว่ามีตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่มนายสิริเนี่ย
เป็นแฟนของเพื่อนเธอตัวเธอเองไม่ได้รู้จัก
พลตำรวจรีประสานบุญเหมือนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตราดบอกว่า
เบื้องต้นยังไม่ได้สอบถามสาเหตุกับทางตำรวจทั้งหกนายนะคะ
แต่ว่าณตอนนี้ก็ตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมาแล้ว
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะรู้ผลในการตั้งคณะกรรมการสอบสวนชุดนี้ขึ้นมานะคะ
ว่าตำรวจมีพฤติกรรมอย่างที่ถูกกล่าวอ้างแบบนั้นหรือเปล่า
ดีฮะเพราะว่าเรื่องนี้หนึ่งแน่นอนว่ามันกระทบกับภาพลักษณ์ของตำรวจ ใช่
สองประชาชนจะได้ชัดเจนว่าเออเหตุการณ์แบบนี้มันจริงหรือไม่จริงยังไง
ถ้าไม่จริงแล้วมันเป็นคนละเรื่องคนละกรณีเนี่ย
ก็จะได้ชัดเจนกันไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจก็ต้องมาชี้แจง นะคะ ครับ